ยังอยู่กันที่เรื่องของรถยนต์นะครับสำหรับรถยนต์ที่ไปประสบอุบัติเหตุ
หรือว่าไปรถชนมาแล้วก็ความเสียหายมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าของรถ
หรือว่ารถคันนั้นไม่สามารถซ่อมให้กลับมาเหมือนเดิมได้
เจ้าของรถสามารถไปรับเงินชดเชยได้แทนนะครับเนื่องจากว่า
บริษัทประกันภัยนั้นจะจ่ายเงินให้นะครับ
เป็นค่าเสียหายให้กับคนที่ถือกรรมสิทธิ์ในรถยนต์คันนั้นด้วยนะครับ

อุบัติเหตุทางรถยนต์ที่ทำให้รถยนต์เสียหายจนไม่สามารถซ่อมแซมให้กลับมาสู่สภาพเดิมได้
หรือรถเสียหายโดยสิ้นเชิง

ตามกรมธรรม์เนี่ยเขาระบุไว้เลยนะครับว่า
ก็คือรถที่ได้รับความเสียหาย
จนไม่อาจซ่อมให้กลับคืนสภาพเดิมได้นะครับ
หรือหากจัดซ่อมให้กลับคืนสภาพเดิมได้เนี่ย

ร้อยละ เจ็ดสิบ ของมูลค่ารถยนต์ในขณะที่เกิดความเสียหายนะครับ
อย่างเช่นรถที่ได้รับความเสียหายเนี่ย

แต่เมื่อนำรถเข้าจัดซ่อมแล้วเนี่ย
จะมีค่าใช้จ่ายไม่น้อยกว่า เจ็ดแสน บาท
กรณีดังกล่าวเนี่ยก็จะเข้าเงื่อนไขนะครับ
เมื่อบริษัทประกันภัยประเมินแล้วว่า
สภาพรถยนต์เสียหายไม่น้อยกว่า
ร้อยละเจ็ดสิบ ของมูลค่ารถยนต์ในขณะที่เกิดความเสียหาย
เมื่อเรียกร้องค่าสินไหมกับบริษัทประกันภัย
ผู้ที่จะได้รับค่าสินใหม่ทดแทน
คือผู้เอาประกันภัยหรือผู้รับประโยชน์
ซึ่งเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ในรถยนต์คันนั้นค่ะ

รถยนต์นั้นเนี่ยติดสัญญาเช่าซื้อกับบริษัทไฟแนนซ์หรือเปล่านะครับ
ถ้าติดสัญญาเช่าซื้อกับบริษัทไฟแนนซ์เนี่ย
กรมธรรม์จะระบุชื่อผู้รับผลประโยชน์
ครับ ก็คือบริษัทไฟแนนซ์
ซึ่งเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ในรถคันนั้น
นะครับแล้วเกิดรถได้รับความเสียหายสิ้นเชิง
บริษัทประกันภัยก็จะจ่ายค่าสินใหม่ทดแทนเนี่ย
ให้กับ บริษัทไฟแนนซ์นะครับ ตามส่วนได้เสียก่อน
แต่บริษัทไฟแนนซ์เองก็จะต้องโอนกรรมสิทธิ์รถ

บริษัทประกันภัยจะเป็นผู้รับผิดชอบ
แล้วก็ให้ถือว่าการคุ้มครองของกรมธรรม์รถยนต์นั้นเนี่ย
เป็นอันสิ้นสุดลงนะครับ
แต่กรณีรถยนต์ที่ไม่ติดสัญญาเช่าซื้อกับบริษัทไฟแนนซ์
บริษัทประกันภัยจะจ่ายค่าสินไหมทดแทน

ซึ่งเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ในรถยนต์คันนั้น
ตามจำนวนเงินที่เอาประกันภัยไว้กับบริษัท

ถ้าเราซื้อรถยนต์ราคา สอง ล้านบาท
แล้วทำประกันภัยรถยนต์ในขณะที่มูลค่ารถ สอง ล้านบาท
ซึ่งบริษัทประกันภัยจะให้ทุนประกันไว้
ที่ร้อยละแปดสิบของมูลค่ารถยนต์ในขณะที่ซื้อออกมา
หรือเท่ากับ๑ล้านหกแสนบาท
ผู้เอาประกันภัยจะได้ค่าสินไหมทดแทน หนึ่งล้านหกแสนบาท
หลังจากนั้นผู้เอาประกันภัยจะต้องโอนกรรมสิทธิ์รถ

ส่วนกรณีที่รถยนต์ถูกประเมินว่าเป็นรถเสียหายโดยสิ้นเชิง
บริษัทจะจ่ายค่าสินไหมทดแทนตามจำนวนเงินที่เอาประกันภัยไว้
แต่ถ้าประเมินแล้วว่ารถยนต์ไม่ถึงกับเสียหายสิ้นเชิง
บริษัทประกันภัยและผู้เอาประกันภัยอาจตกลงให้ซ่อมแซมกันได้
แล้วถ้ารถไม่เสียหายสิ้นเชิงเนี่ยบริษัทประกันภัยเนี่ยจะจ่ายอย่างไรใช่ไหมฮะ
บริษัทประกันภัยเองเนี่ยก็อาจจะตกลงกับผู้เอาประกันภัย
อาจจะดำเนินการจัดซ่อมให้
หรือว่าเปลี่ยนรถที่มีสภาพเดียวกันแทนได้

หรือจะชดใช้เงินเนี่ยเพื่อเพื่อทดแทนความเสียหายที่เกิดขึ้น

เราต้องแจ้งให้บริษัทรับประกันภัยรถยนต์

เพื่อแจ้งเจ้าหน้าที่จากบริษัทประกันภัย
ออกตรวจสอบและประเมินค่าเสียหายที่เกิดขึ้น
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน